มาต่อเนื่องความดังกับคู่ซีนักร้องลูกทุ่งอินดี้กันดีกว่า
น้องอาร์มชุติมากับแม่เนสกาแฟไง

บ้านจริงนะคะแซ่บยังไงเดี๋ยวเราประมวลภาพให้ดูเลยค่ะ

สาวไหมเธอนั้นลีลาท่าทางบันไดเครื่องเฮาจังน้อยอยู่บ่เบิ่งทรงแล้วปานเรือดำน้ำเทียบกับ
ปลาคอเฮ็ดอยู่กอซอบางคนเป็นโปลิโอหน้าคือขุนสร้างแต่เฮ็ดสันดานคือจังขุนแผนผู้สาวเธอบ่มีหมองสิแลนตั้งแต่ก้าวออกไป เอาล่ะเป็นไงล่ะคะให้คะแนนยังไงเนี่ย รักเสียดายน้อง
ใช่นะคะต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเล็กพริกขี้หนูจริงนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยถามน้องอาร์มนะคะว่า
เอาจริงถ้าพี่ถามถ้าเปรียบเทียบนะคะกับเนสกาแฟใครเซ็กซี่กว่ากันนะคะ
น้องอาร์มบอกเลยว่าพี่เซ็กซี่กินกันไม่ลงหรอกนะจ๊ะ
เรียกว่าหนูก็ไม่ยอมนะคะพี่แต่ถ้าเอาความแซ่บเนี่ยนะคะ
ที่ความคิดคำพูดคำจายกให้เลยนะคะ
ยกให้เนสกาแฟไปเลยจ๊ะตั้งเสียงหน่อยค่ะ
เขาก็จะปกป้องหนูเลยคนนั้นอะ
แซ่บนะคะความคิดก็ว่ากันไปนะคะแต่แซ่บเรื่องแบบว่า

น้องอาร์มก็บอกว่าเอาจริงพี่หนูสนิทกันนะคะ
แต่หนูไม่ถูกเลย ซื้อ ลอตเตอรี่ยัง ไงก็ไม่ถูก เอ้ อนะคะ เออ ทำไมล่ะ โอ
สุดเนี่ยค่ะ ติ๊กต็อกของอาร์มเนี่ยคนตามถึง ห้าจุดสาม ล้านคน

เห็นบอกว่าเออเธอจะไลฟ์สดบ้างไหมถามน้องอาร์ม
บอกว่าพี่หนูยังไม่ถนัดนะคะแต่ว่าอนาคตเดี๋ยวเพื่อนเขาชวนกันเองแน่นอน

เป็นเจ้าแม่ ไม่ลงจริงนะเรื่องความแซ่บเนี่ย